คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องอื้อฉาวที่จะกลายเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับจีนหรือไม่
เพราะว่ามีการเผยแพร่คลิปวิดีโอค่ะ
กรณีควีนของอังกฤษพูดพาดพิงผู้นำจีน
ว่าตอนที่เดินทางมาเยือนอังกฤษเมื่อปีก่อนเนี่ยกิริยาไม่เหมาะสมหยาบคาย
คือท่านบอกว่าจากที่ได้เจอมากับตัวเองก็พูดได้เลยว่าจีนเนี่ยใช้คำว่า rude
ใช่หยาบคายเลยอะแปลเป็นภาษาไทยอะอืม
ทางจีนต้องออกมาแถลงนะคะ นายหลูคังโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน
แถลงถึงกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ
สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองของอังกฤษตรัสพาดพิงตำหนิผู้นำจีน
ตลอดจนภรรยาและคณะที่ไปเยือนอังกฤษเมื่อปีที่แล้ว ว่ามีกิริยาหยาบคาย
ซึ่งเป็นการตรัสกับคนใกล้ชิดระหว่างเสด็จออกงานที่พระราชวังบักกิ้งแฮม
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โฆษกจีนบอกว่าการเยือนในครั้งนั้น
ทั้งสองฝ่ายถือเป็นความประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดค่ะ
ยืนยันว่าประสบความสำเร็จไม่ได้มีเรื่องหยาบคายอะไรเกิดขึ้น
นายหลูคังบอกว่าคณะเยือนของจีนและเจ้าที่อังกฤษต่างก็ให้การต้อนรับกัน
พยายามดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเต็มที่แล้ว
จีนและอังกฤษต่างยกให้การเยือนในครั้งนั้น
เป็นระดับความสัมพันธ์สูงสุด
ที่นำพาความสัมพันธ์ของสองประเทศเข้าสู่ยุคทอง
หลายฝ่ายกังวลว่าคำตรัสของควีนอังกฤษ
ไปกระทบกับความสัมพันธ์ของสองประเทศหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะนายฟิลิปแฮมมอนรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษบอกว่า
ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของอังกฤษและจีนยังคงแข็งแกร่งอยู่ค่ะ